จอดรถอยู่ในปั๊มแล้วไม่ดับเครื่อง
แล้วก็ลงไปอาจจะซื้อของหรือเข้าห้องน้ำ

จอดทิ้งไว้แบบนั้นแป๊บเดียวเหมือนกัน
มิจฉาชีพพวกคนร้ายเขาจ้องอยู่
แล้วเขาก็มาขับรถของคุณไปนะฮะ
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ

เออ ไม่ดี ชื่อชื่อนอนโรงพยาบาลพะยา

อ๋อรออยู่ใช่ไหม

ได้ได้ได้

เขาวิ่ง

วิเคราะห์กันเนี่ยนะครับไม่ใช่เจ้าของรถนะ

ดิฉันดูไม่รู้นะเข้าใจว่าเป็นเจ้าของรถแท็กซี่
ขึ้นมาแล้วก็นั่งอยู่บนรถแป๊บนึงด้วยกว่าจะถอยออกไปอะ
ว่าเป็นเจ้าของรถเดินมาขึ้นรถแล้วก็ใจเย็นเหลือเกิน
และท้ายที่สุดก็ถอยหลังออกจากปั๊มนี้ไปนะครับ
ส่วนเจ้าของตัวจริงเมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะตอนวิ่งออกมา

เจ้าของตัวจริงคือโชเฟอร์แท็กซี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานยี่สิบสองสิงหาคม
ขาเข้ากรุงเทพตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ค่ะ

เจ้าของตัวจริงมาเห็นว่ารถตัวเองถอยไป
แสดงว่ามีคนขโมยวิ่งมาก็ไม่ทันการแล้วนะครับ

พี่โชเฟอร์จรรย์น้อยวันก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวานได้ขับรถแท็กซี่
โตโยต้าหมายเลขทะเบียนททหารหอหีบ เจ็ดสองเจ็ดสอง กรุงเทพมหานคร
มาจอดนอนพักในปั๊มแห่งนี้
จนกระทั่งช่วงเช้าหกโมงเช้า
ลงจากรถไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว
โดยไม่ทันได้ดับเครื่องยนต์นะครับ
เมื่อกลับมาที่รถปรากฏว่ามีคนร้าย
กำลังถอยรถแท็กซี่ของเขาออกไป
ตัวเขาเองพยายามวิ่งตามแต่ก็ไม่ทัน

ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าตำรวจสพชะอำ
ได้ประสานวิทยุแล้วก็แจ้ง หนึ่งเก้า
ให้ดำเนินการในการสกัดจับทันที
และพบว่าคนร้ายขับรถแท็กซี่คันดังกล่าวเนี่ยนะครับ

ทีนี้สายตรวจสพเขาย้อย

พร้อมกับรถแท็กซี่ของกลางไว้ได้นะฮะ
ที่บริเวณกมหกสิบเก้าถนนพระรามสอง
ที่ตำบลบางขันแตกอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับ
คนร้ายก็คือนายพีรณัฐขติยวงศ์เป็นชาวอำเภอเมืองชมบุรี

ให้การวกวน บางทีก็เงียบ

ขณะนี้ทางตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุการกระทำความผิด
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้คือทางเจ้าของรถแท็กซี่นะคุณ
แล้วก็ประชาชนรวมถึงคนที่รับทราบเหตุการณ์

ที่ใช้เวลาตั้งแต่การรับแจ้งถึงการสกัดจับคนร้ายเนี่ย
ใช้เวลาเพียงสามสิบเจ็ดนาทีก็จับกลุ่มคนร้ายได้
ทั้งที่คนร้ายขับรถหลบหนี
โอ้โหคุณเขาบอกว่า สี่สิบห้าสิบ กิโลไปตั้งไกลนะฮะ
แต่ว่าสามารถที่จะประสานงานแต่ละท้องที่ในการสกัดจับได้นะครับ